เรามารวบรวมเรื่องของตัวเลขทั่วทั้งประเทศ
ที่ไหนที่เขาว่าศักดิ์สิทธิ์ที่เขาว่าดีที่เขามีการทำพิธีกัน
คุณผู้ชมต้องรับชมอย่างมีสติแล้วก็ใช้วิจารณญาณด้วยแล้วกันนะครับค่ะ
ไปเริ่มที่เกาะคำชโนธหน่อยนะฮะวังนาคินอยู่ที่บ้านดุงอุดรธานี
คุณยังไม่กลับอีกเหรอ ยังไม่กลับยังอยู่ใจยังอยู่ที่นู่นเลยนะฮะ
ดินแดนพญานาคาราชพ่อปู่ศรีสุโธกับแม่ย่าศรีปฐุมมานะครับ
ยิ่งวันใกล้ออกสลากก็คือวันนี้คือเมื่อวานเนี่ยนะ
บรรดาเซียนตัวเลขโอ้ยไปขอโชคลาภกราบไหว้กันเยอะแยะมากมายแน่นวัดเลย
โดยที่ลานวงสวงก็มีการทำพิธีแก้บนแล้วครับ
พอเสร็จปุ๊บก็จะมีการส่องขันน้ำมนต์ตามระเบียบ
โดยถือเป็นขันสุดท้ายของงวดนี้แล้วกันคือเมื่อวานนี้นะฮะ
น้ำตาเทียนในขันน้ำมนต์เป็นรูปคล้ายพญานาคด้วยคุณ
แต่ว่าเขาก็เห็นนี่คุณผู้ชมดูเองนี่
เขาเห็นเป็นเลขสองตัวนะครับขดไปขดมา
กับตรงอันหนึ่งแล้วแต่คนจะมองแล้วกันนะฮะ
อีกหนึ่งจุดที่ชาวบ้านเขาไปรอลุ้นคือยอดเงินบริจาคของนักท่องเที่ยวประจำวัน
เอาไปเสี่ยงโชคกันยอดเงินของสิบห้าตุลาคมเมื่อวานนี้เท่าไหร่ครับ
นี่ แปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยหกสิบเก้า แล้วเลขลงท้ายข้างหลังสองหน่วยหลักสิบกับหลักหน่วยเนี่ย
มันเป็นเลขเด็ดเหมือนกัน เออแปดหกเก้าจำนวนยอดเงินนะ อ๋อ
ส่วนที่สารเก่าของพ่อปู่แม่ย่าที่บ้านนวลเมืองยอดบริจาคอยู่ที่ หกหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบห้า บาทนะครับ
ส่วนเรื่องของตัวเลขเช่นเคยนะฮะใครอยากได้อดใจรอพิมพ์รอในเฟซบุ๊กเลย
เดี๋ยวผมจะพิมพ์ไว้ให้ใน เฟซบุ๊กไลฟ์นะครับ
ต่อกันที่จังหวัดสุพรรณบุรีนะจ๊ะคุณผู้ชมพาไปที่วัดนี้ค่ะ
อุทุมพระรามค่ะชาวบ้านก็มากราบไหว้หลวงพ่อเสด็จประธานพร
หลวงพ่อสำเร็จทันใจก้าวหน้าไปกระซิบด้วยนะ
กระซิบขอพรจากพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีแน่นวัดแบบนี้ค่ะ
คุณผู้ชมเมื่อวานนี้นายอิสระจันทสานนท์พาญาติพี่น้องไปสักประมาณสิบคนนะคะ
รำวงแก้บนถวายพ่อขุนช้างหลังจากที่งวดที่ผ่านมานำทะเบียนรถค่ะ
ก็คือรถของเขาเนี่ยทะเบียนบใบไม้นหนูสองห้าห้าเก้ามาให้หลวงพ่อเป็นหลวงปู่ดุสิต
เจิมรถเพื่อความเป็นสิริมงคลแล้วก็ยังเสี่ยงเซียมซีได้เลขหนึ่งเก้า
นำไปซื้อลอตเตอรี่ถูกรางวัลเลขท้ายห้าเก้าได้เงินมาเกือบ เจ็ดหมื่น บาท
นี่ก็เลยนำมาแก้บนแบบนี้นะคะ
งวดนี้ชาวบ้านนี่นี่ค่ะคุณผู้ชมส่องกันแบบนี้นะคะส่องขันน้ำมนต์ค่ะ
ขันน้ำมนต์เนี่ยตั้งอยู่ที่หน้าพ่อขุนช้างมหาเศรษฐีนะ
แล้วก็คุณเห็นไหม เห็นเห็น

ส่วนที่วัดสว่างอารมณ์อำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมค่ะนี่เลยอาจารย์แป๊ะเจ้าอาวาส
ประกอบพิธีเปิดขุมทรัพย์รับโชคพระเงินพระทองบนสาราการประเรียนนะคะ
ช่วงค่ำที่ผ่านมาชาวบ้านเนี่ยร่วมพิธีการกันแน่นสาราเลย
ทำพิธีประมาณสักสองชั่วโมงก็เสร็จสิ้นค่ะจากนั้นทุกคนก็ไปไหว้พระเงินพระทอง
นำธนบัตรยี่สิบบาทไปแลกกับธนบัตรที่วางไว้ที่หน้าตักพระเงินพระทอง
เพื่อเอาเลขท้ายไปเสี่ยงโชคมีคนถูกรางวัลที่หนึ่งจากการแลกธนบัตรใบยี่สิบจำได้ไหม
ที่แล้วอะเออทีนี้บรรดาเจ้าของที่ดินที่เขาอยากขายที่ได้อะ
เอาสำเนาโฉนดที่ดินมาวางใต้ฐานพระเงินพระทองกันบนบานให้ขายที่ดินได้ด้วยนะคะ
นี่เต็มเลยอะกลัวคนเดินเดินมาวิ่งป๊าบไปเลยจังเลย
นั่นน่ะสินะฮะยังอยู่ที่นครชัยศรีนครปฐมนะฮะแต่ขยับไปที่วัดกลางบางพระกันหน่อยนะครับ
แน่นอนเมื่อคืนก็โค้งสุดท้ายก่อนออกสลากนักเสียงโชคก็ไปไหว้
ขอโชคขอลาบจากหลวงพ่อสมหวังพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์สูงสามสิบเมตรกันเยอะแยะมากมาย
ก็มีแผงอยู่ในวัดเลยนะฮะบรรดานักเสียงโชคก็ไปซื้อ
มีเจ้าของสวนมะลิคนหนึ่งงวดที่แล้วเขาก็ถูกรางวัลที่หนึ่งกันไปได้ไปสิบสองล้าน
แล้วก็เอาหัวหมูหนึ่งพันสองร้อยหัวไปแก้บนเป็นข่าวไปแล้วไง
แล้วแต่คนจะได้เพราะว่าเขย่ามามันก็ไม่เหมือนกันสักคนนะนะ
ใช่ อยากให้คุณอ่านข่าวดิฉันบ้าง

ใช่สิบสองล้านหกสิบล้านก็ว่ากันไป
ครับคุณผู้ชมพาไปดูเทพทันใจกันหน่อยนะคะ
แต่คราวนี้ไม่ต้องไปถึงประเทศพม่านะคะไปแค่จังหวัดเชียงใหม่
สามารถขอพรกับเทพทันใจได้แล้วจ้านี่นะ
จำลองขนาดเท่าองค์จริง เนี่ย ที่วัดใหม่ท่าอิตำบลป่าแดดอำเภอเมืองเชียงใหม่ค่ะ อืม
เห็นไหมคุณเขาก็ไปขอโชคขอลาบกับแบบนี้นะคะกับเทพทันใจ
คือเทพทันใจองค์นี้มีลูกศิษย์วัดเนี่ยมาสร้างถวายเมื่อไม่นานมานี้เอง
เพราะว่าให้โชคให้ลาบถูกกันมาแปดงวดแล้วนะคะ
สำหรับรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาล
ก็เลยมีคนมาขอโชคขอลาบกันอย่างต่อเนื่อง
แต่จุดนี้เขาไม่ได้ให้เลขอะไรมาเนอะ ไม่ได้ให้

ได้อะไรมาก็ตามตามนั้นแหละนะครับในการไปซื้อลอตเตอรี่นะครับ
ไปต่อกันที่วัดสุนทรธรรมารามอำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
ชาวบ้านพากันนำเครื่องเส้นทั้งดอกไม้ทูบเทียน
ไปขอโชคลาภจากปู่คำย่าทอง
ชาวบ้านเขาเชื่อกันว่าสิ่งสถิตอยู่ในหายหินโบราณ
แล้วก็ต้นตะเคียนทองที่ไปขุดพบในลำห้วยทราย
หลังน้ำท่วมจากฤทธิพายุโพดุลค่ะ
คือชาวบ้านเนี่ยเขาก็นำตะเคียนเนี่ยมาไว้ที่วัด
แล้วก็ขอโชคขอลาบสมหวังกันตลอดมา
โรยแป้งลูบถูต้นตะเคียน
แล้วก็หายหินส่องตัวเลขกันก็ยังไม่หนำใจจ้า
ไปขอส่องตะกร้าหมากของย่าทองอีกสักหน่อยซิ

ชาวบ้านคนนึงนะเขาแอบเอาไปใช้ส่วนตัวคุณ
คือเหมือนขุดขึ้นมาแล้วก็เออมันสวยดีเลยแอบเอากลับบ้านไปใช้
โอ้โหเจออาถรรพ์ตามถึงบ้านต้องรีบเอามาคืนแทบไม่ทันค่ะ
ตะกร้านี้มีความสูงอยู่ที่ เก้าจุดห้า เซนติเมตร
วัดรอบปากตะกร้าได้สี่สิบสามเซนติเมตรใหญ่นะ
รอบฐานเจ็ดสิบหกเซนติเมตร
สายตะกร้าก็เอาค่ะ ยาว สามร้อยจุดหนึ่งสอง เซนติเมตร
หยิบจับเลขไหนได้เอาไปเลยจ้า
แต่ว่าเห็นมีชาวบ้านเขาไปเอาแป้งไปโรย

ใช่เป็นเลขสองตัวที่เลขตะเคียน
เออเดี๋ยวจะบอกให้แล้วกันนะครับ
เอาไปส่วนไปดูที่เรื่องของตะเคียนห้องกระจกติดแอร์กันหน่อยครับ
แม่แก้วเรือนทองที่อำเภอวิเศษชายชาญจังหวัดอ่างทองนะครับ
มีชาวบ้านไปส่องขันน้ำมนต์หาเลขกันไม่ขาดสายเลย
เพราะว่ามีคนโชคดีงวดที่ผ่านมาก็ถูกรางวัลกันเยอะแยะมากมายนะครับ
ไปดูที่เรื่องของรูปหล่อเหมือนเป็นเจ้าแม่แก้วเรือนทอง

ตั้งไว้ที่บริเวณหน้าขันน้ำมนต์ด้วยนะครับ
ก็มีเลขอะไรกันบ้างเยอะแยะมากมายไปหมดเลย
โดยเจ้าแม่ตะเคียนแม่แก้วเรือนทองมีความยาว สิบสองจุดห้า เมตร
ลำต้นใหญ่ หนึ่งจุดเจ็ดห้า เมตร
ตั้งอยู่ที่สวนป่าบ้านเสาห้าเลขที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้านั่นเองนะครับ
อันนี้ก็แล้วแต่คนจะ เขาจะเห็นจะมองอะไรกันไปมันก็ไม่เหมือนกันหรอก

กันนะครับ ที่ อ่างทอง คุณผู้ ชม ค่ะทีนี้ต่อเนื่องกับต้นตะเคียนอีกสามต้น
ชื่อว่าสาวน้อยตะเคียนทองต้นที่หนึ่งต้นที่สองชื่อว่าไทยรุ่งต้นที่สามชื่อว่าเจ้าขุนบุญมี
แล้วทั้งสามต้นอายุอนามกว่าสองร้อยปีแล้วนะคะ
ที่วัดท่าลาตำบลศรีนโรงอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์นะคะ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

เหมือนไหมเออเขาบอกว่าเหมือนคนนั่งกวักมืออยู่ค่ะ

นายจิตกรวัดสาแก้ว

คนที่มาอะไรนะคนขยันที่มาทำงานในวันหยุด
ก็จะเจออะไรดีแบบนี้แหละเออ
พอไปมองดูใกล้ที่ยอดจอมปลวก

เขามองเห็นทางเดินของปลวกเป็น
เลขแปดสี่เขาบอกแบบนี้ มันต้องส่องเขา ไหนอะ
เขาบอกมาว่าเขาส่องเห็นอันนี้

ก็เลยถ่ายรูปลงไปในเฟซบุ๊กค่ะ
พอแชร์ไปปุ๊บนะอุ้ยคนมาขอดูกันเยอะเลย

ประหลาดใจกับรูปร่างของจอมปลวกนี้
บางคนบอกเหมือนกุมารเลยอะ

บางคนก็บอกนี่มันนางกวักแล้วล่ะ

คริสต์มาสการ์ตูนเรื่องโปรดของดิฉันสมัยเด็ก

มันเหมือนจริงเดี๋ยวคุณลองไป search ดูตัวบุ๊กกี้แมนมันเป็นแบบนี้
แล้วแต่จินตนาการของแต่ละบุคคล
เอาเป็นว่าเขาตีความกันหลายเลขเหมือนกันที่เขาไปส่องไปมองกันนะคะ
แม้ไม่ได้เลขจากจอมปลวกเออเอาเลขที่สำนักงานเกษตรก็ยังดีนะ
เลขที่หนึ่งสองหนึ่งหมู่สิบสองเอ๊ะเลขซ้ำ เออแต่จอมปลวกเขามีให้มาเยอะนะ

เอาไปต่อกันที่ลูกกรอกควายเผือกครับที่นายประเสริฐลิ้มอิ่มเป็นพ่อค้าเครื่องเสียงบ้านหม้อกรุงเทพนี่แหละ
เขาก็ใส่เอาไว้เป็นโหลดองนำไปถวายอาจารย์แป๊ะ
คุณผู้ชมนะอยู่ที่เจ้าอาวาสวัดสว่างอารมณ์นี่แหละนะ
โดยลูกกรอกควายเผือกมีขนาดเล็กเพียงคืบเดียวสีเผือกทั้งตัวสภาพไม่เน่าไม่เปื่อยครับ
นี่ดูสิฮะเมื่อลูกกรอกควายเผือกเป็นข่าวเป็นข่าวกระจายออกไปนะแน่นอนครับเซียนตัวเลขก็ต้องไปแหละ
ไปขอดูกันล้นหลามพร้อมจุดทูบขอเลขเด็ดกันหน่อยเธอลูกรอกนะแล้วก็นำธนบัตรใบละยี่สิบบาทนะ
หรือว่าใบละหนึ่งร้อยเนี่ยไปรูปที่โหลด้วยเนี่ยนะครับแล้วก็พากันไปซื้อลอตเตอรี่กัน คุณผู้ชมก็ดูแล้วกัน
มันไม่ได้มีเลขปรากฏนะฮะแล้วแต่คนจะขอคือเขาเป็นรูปแล้วเขาก็ไปเสี่ยงเซียมซีไง มาถึงเรื่องของแปลก
ต้นกล้วยกันหน่อย นี่นะคะคุณผู้ชม เบื้องต้นเป็นแบบนี้ก่อนต้องจุด ครับ เออ
ทำไมคนไหว้เขาแต่งตัวกัน เซ็กซี่กันจังเลย ปะแป้งปะแป้งกันแบบ ต้นกล้วยน่าจะชอบ
คุณผู้ชมเนี่ยต้นกล้วยเหล่านี้อยู่ที่หน้าร้านสุชาติสแตนเลสนะคะ
ริมถนนบางขันหนองเสืออำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีใกล้กรุงเทพออกลูกโดยไม่มีปลี
เออ แถม ยังขึ้นชี้ฟ้าอีกต่างหากต้นกล้วยมีทั้งหมดสี่ต้น ได้เหรอครับ
ในจำนวนนี้มีสองต้นออกลูกโดยไม่มีปลีกล้วย ต้นที่สูงที่สุดมีลูกสองลูก
ส่วนอีกต้น คือมีลูกชี้ฟ้าประมาณยี่สิบลูก เออแต่ทำไมเครือมันชี้ไปบนฟ้าเนาะ
นั่นสิงานนี้ก็มีคนมานับแล้วค่ะนับจำนวนกล้วยแล้วก็แป้งฝุ่นมาโรย
ทาถูทาถูแบบนี้แล้วก็รูปได้ เลขมาด้วยนี่ คุณพี่คนนี้เขาบอกว่า
ฉันรูปฉันเห็นเลขมาสามตัวนี่แล้วเขาบอกมาด้วยเนี่ยอืมนะฮะ
ไปต่อกันที่ไก่แปลกเลยนะคะเป็นไก่แจ้มีนิ้วสองข้างรวมกันได้
ได้ ได้ สิบนิ้ววันทาได้สิบนิ้วค่ะคุณ สิบนิ้ว
คือปกติแล้วไก่มันมีแค่แปดนิ้วใช่ไหมแต่ไก่แจ้ตัวนี้มีสิบนิ้ว
เขาอยู่บ้านเลขที่สี่หนึ่ง บ้าน เลขที่สี่ สิบเอ็ดเนี่ยไง ชอบจังเลยเลขเนี้ย
ของนายนิทิศคนตรง อยู่อำเภอสวรรคโลกจังหวัดสุโขทัยค่ะ
เจ้าของไก่เล่าบอกว่าซื้อลูกไก่แจ้มาเลี้ยงสามตัว
มันขันอย่างนี้เหรอ อ่าเห็นไหม ได้ไหม ดิฉันเชื่อว่าคุณทำได้คุณก็ทำได้จริงๆ เออแล้วเขาบอกว่าในสามตัวเนี้ย
เขาสังเกตเห็นมีตัวนึงมันมีสิบนิ้วเขาเลยตั้งชื่อว่าเจ้าสิบทิศ
เออจะร้องเพลงไหมคุณชนะสิบทีจะร้องอยู่ด้วยไหม

เขาบอกว่าเชื่อว่าน่าจะมาให้โลกให้ลาบให้ลาบไม่ได้ให้โลกให้ลาบ
เลี้ยงต่อไปจะไม่คิดหายให้ใครเด็ดขาด

เอาจากเรื่องของไก่เราไปดูที่เรื่องของงูกันหน่อย

ฟูฟูอย่างนี้ไง มันขู่มันขู่ งูเข้าบ้านเออก็ต้องแจ้งกู้ภัยไปไปพัทลุงนะฮะ ฟูนี่คืออะไร ชาบูเหรอ

ซุกอยู่ในกองไม้ข้างบ้านเลขที่สิบสาม
ข้างบ้านเลขที่สิบสามครับ
ของนางแชล่มไหมสุกอายุเจ็ดสิบหกปี
ตำบลควนมะพร้าวอำเภอเมืองพัทธลุงนะฮะ
โดยเจ้าหน้าที่ต้องไปมรื้อกองไม้ออกไปหางูสักยี่สิบนาที
ก็ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาตินะครับ
แชร่มเล่าบอกว่าที่บ้านจะพบงูเข้าบ่อยมากเลย
ทุกครั้งงูเข้าบ้านก็จะเอาเลขที่บ้านเลขที่สิบสามไปซื้อ
ก็ถูกรางวัลกลับมาทุกครั้ง
และหวังว่างูสิงเข้าบ้านในครั้งนี้

เลขที่สิบสามครับ อ้าวปิดท้ายกันหน่อยนะ ค่ะ
ปิดท้ายไปที่วัดป่าสว่างธรรมหรือวัดสิริพรในอำเภอพิบูลรักษ์
จังหวัดอุดรธานีนะคะนักท่องเที่ยวก็แห่กันไปกราบไหว้ค่ะ
ขอโชคขอลาบขอพรจาก ปู่ศรีสุโธแม่ย่าศรีปฐุมมา
คือเขาบอกว่าไปกันเยอะจริงงวดนี้
และหวังนะคะหวังว่าจะได้เลขเด็ดจากพี่นางสิริพรอำไพพงศ์แหบ
ก็เสี่ยงเซียมซีไปไง แต่พี่นางก็ไม่บอกนะ
บอกว่าขอไปขอจากปู่จากแม่ย่ากันเอง มีรูปพี่นางติดเอาไว้ด้วยคุณผู้ชม
เมื่อวานนี้ค่ะพี่นางก็ไปทำธุระจังหวัดอุดรธานีด้วย
แต่ไม่ได้ไปอยู่ที่วัดนะคะหลายคนก็ผิดหวังไปตามตามกันค่ะ
เพราะว่าอยากเจอนักร้องดังนะคะแต่ไม่ได้เลขนักเสียงโชคก็บอกว่า
ย่อท้อไม่ลดละความพยายามไปซื้อเลขอายุเลขวันเกิดของพี่นางแทน
จริงเหรอ กลายเป็นเจ้าแม่ไปแล้วฮะ ใช่
แล้วกลายเป็นบอกว่าเกลี้ยงแผงเลยค่ะอายุพี่นางคือห้าสิบห้าปีเกิดวันที่เก้าปีพศสองพัน
แล้วมีคุณผู้ชมถามผมอีกทีนึงย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าไปหนองคายไปทำบ้างไฟพญานาคได้อะไรมา
ผมเล่าแบบนี้แล้วกันว่าผมก็ไปนั่งอยู่ริมตลิ่งแม่น้ำโขงใช่ไหมอธิษฐานแบบพ่อปู่ครับพ่อพญานาคอะไรอย่างเงี้ยนะฮะแบบ
ผมอยากเห็นบ้างไฟพญานาคปรากฏให้เห็นหน่อยแบบอยากได้โชคได้ลาบกลับไปด้วย
เหมือนที่แบบเราจะหมดความหวังแล้วไม่ขึ้นแล้วสักสองทุ่มแล้วสักพักหนึ่งขึ้นมาพวดเดียวสี่ลูกเลย
แล้วหลังจากนั้นก็นับไปทั้งคืนก็ได้ประมาณสักสิบสี่ลูก สิบ สี่ลูกชาวบ้านเขาก็เลยเอ้ยผมนับอยู่แล้วผมได้ยินเสียงชาวบ้านนับได้เท่ากันกับผมสิบสี่ ลูก
ก็ไปแบบอธิษฐาน เพราะว่าเขาบอกว่าที่เนี่ยมีพระไปจำวัดอยู่ไปทุดงแล้วก็ไปเจอเป็นถ้ำเป็นกวากถ้ำกว้าง
แต่พอพระท่านมรณภาพปากถ้ำมันปิดลงมาจนคนเข้าไปไม่ได้ ปิดลงมาเองหินมันปิดลงมาเองจนคนเข้าไปไม่ได้ ปิดมาเองเหรอคะ
ครั้งแรกก็ได้เก้าผมก็หลวงพ่อผมอยากรู้ผมขออีกทีหนึ่งว่ามันจะเหมือนเดิมไหมผมก็เสี่ยง ก็ยังได้เก้าเหมือนเดิม ท้าทายเหรอท้าทาย
แล้วก็เดี๋ยวให้ช่างภาพเสี่ยงก่อนผมกลัวว่ามันจะซ้ำกันแล้วมันจะออกมาเหมือนกันให้ช่างภาพเสี่ยงช่างภาพเสี่ยงได้
ผมบอกว่าผมขออีกทีนึงถ้าหลวงพ่อมีอยู่จริงแล้วศักดิ์สิทธิ์จริงผมขออีกครั้งหนึ่งแล้วผมก็เสี่ยงแล้วครั้งที่สามก็ได้เก้าเหมือนกัน
เลขเดิมคือได้เก้าสามครั้งเลยเออมันเรื่องที่มันก็แปลกดีมันก็ขนลุกดีก็เลยเอาเล่าสู่กันฟังแล้วกันสำหรับคุณผู้ชม คือมันโอกาสมันน้อยมาก นี่

แล้วคุณฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง

โอ้โหเป็นความฝันของคุณโรสลินนะคุณผู้ชม
แต่ดิฉันฝันไม่ค่อยแม่นนะ เอา

เอามาฝากคุณผู้ชมเป็นเรื่องของ
แล้วแต่คุณผู้ชมจะจินตนาการเอา

เอาแต่พอหอมปากหอมคอนะคะ
อย่าทุ่มทั้งชีวิตไปกับมัน
ถ้าถูกรางวัลที่หนึ่งได้เงินสามสิบล้าน

เหมาเครื่องบินขึ้นไปไปไหนไม่รู้เดี๋ยวรออ่าน

เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ขอบคุณเทวดา ไปไม่ถึงอย่าเพิ่ง
คุณอะไรเนี่ยคุณกุลเหรอ คุณกลคุณกลนะครับ อยู่บน

บ่ายสองติดตามหน้าจอไทยรัฐทีวีมาลุ้นพร้อมกันนะครับ